อันนี้ที่นครศรีธรรมราชเจองูจงอางเจ้าของบ้านเนี่ยภาวะเลยค่ะ
งูจงอางงูมีพิษมันมาแล้วค่ะ
นี่ให้ผมเดาอีกไหมว่ายาวอีกสักกี่เมตร
คุณคำนวณไว้รอเลย ให้คุณดูข้อมูลไปก่อน ตัวสีดำดิฉันใบ้ให้นิดนึงว่าน้ำหนักเนี่ยประมาณสักสิบกิโล เดี๋ยวขอดูก่อน เล่าไปเรื่อย
เมื่อกี้สี่สิบอะอะไรนะเมื่อกี้สี่สิบโลอ่าตอนนี้งูตัวนี้งูจงอาง
หนักแค่สิบโลแต่มันไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับพี่น้องครับ นี่เอ้า โอ้โห อุ้ย
พอเจ้าของบ้านเห็นอย่างนี้แล้วโอ้โห แทบจะเรียราด จงอางจริงปะเนี่ย
จริง จงอางตัวจริงนี่แหละค่ะยังมีชีวิตดิ้นเดาเลย
แบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงเรียกกู้ภัยมาเลยค่ะ โอ้โห
กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินนะคะมาช่วยเหลือ
มาจับงูที่บ้านของคุณคำนึงหมื่นราชเลขที่บ้านหนึ่งหนึ่งห้าหมู่สาม
จับได้แล้วค่ะงูเนี่ยโอ้โหมันมันดื้อมันดุนะคะ
มันซุกซ่อนอยู่บริเวณสังกษีข้างๆบ้านนะคะแต่สุดท้ายด้วยความชำนิชำนาญของเจ้าหน้าที่จับได้นะคุณชนะดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คุณพอจะได้คำตอบหรือยัง ได้คำตอบหรือยัง จัดไป
อันนี้หนึ่งหนึ่งห้าคือเลขที่บ้าน แต่ดิฉันจะให้คุณตอบว่างูจงอางตัวนี้ลำตัวยาวเท่าไหร่ เริ่ม อะ
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกถ้าตอบ ถ้าตอบผิด เร็วๆค่ะ ถ้าตอบผิดคือคุณต้องออก
หน้าที่การงานคุณหมดเลยนะคุณฝากชีวิตไว้กับงูนะ ความยาวงูคือ
ไม่ตอบได้ไหม ไม่ได้เร็วเร็วเร็วคุณผู้ชมรออยู่
ร็ว ตอบ ทีนึงตอบทีนึง ห้าเมตรอะ เกือบแล้ว เกือบแล้วอีกทีนึงให้โอกาสอีกหนึ่งที หกเมตรเลยเหรอ ตอบทีนึงตอบทีนึงตอบทีนึงสุดท้าย สี่สี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตร เออ เฮ้ย รอดคราวนี้ถือว่าคุณก็ทำได้

เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือสี่เมตรครึ่งยาวกว่าเมื่อกี้นะ ใช่ เกือบห้าเมตรอะ
ไม่เคยเจองูตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วดูเห็นไหมเจ้าหน้าที่กำยังกำไม่
ในเมื่อรู้แล้วว่ามันคืองูเจ้าที่ชาวบ้าน
ก็เลยย้ายออกจากบ้านนี้เลย

ไม่ใช่นี่เขาเอางูใส่กระสอบ
อแล้วคุณดูท่าใส่กระสอบ

ถ้าเป็นงูจงอางที่มีความยาวอย่างนี้
กล่องหรือรังพลาสติกใหญ่

อันนี้คือประสบการณ์ที่เคยเห็นแต่ไม่เคยจับนะ
คือเขาอาจจะปิดตางูไว้ก่อนมั้งค่ะ
อาจจะเข้าไปใส่รังหารังทีหลัง

หลับตาแล้วนอนซะเถอะคนดีนะ
กล่อมลูกกล่อมงูไปซะอีก